พาลงใต้ไปนะครับที่จังหวัดตรังครับ
ก็เป็นชาวสวนยางแหละไปกรีดยางมา

ก็นอนอย่างสบายจิตสบายใจ
นอนไปนอนมา เจอกับเนี่ยโอ้ยไม่ได้มาในฝันนะ เป็นไงคะ

งูไม่ได้เข้าฝันแต่งูมันเลื้อยพาดผ่านตัว

ใครจะเชื่อครับโอ้โหเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงแล้วครับ
เกิดที่บ้านเลขที่ หนึ่งสองหกทับสี่หมู่เจ็ดบ้านในโตนตำบล กะลาแสอำเภอสิเกาจังหวัดตรังครับ
นายกรวิทย์แซ่ซ้อนะครับอาชีพกรีดยางพารากลับจากการกรีดยางพารากินข้าวเสร็จก็ง่วงอะจริง
เลื้อยผ่านตัวของเขาคือเขาก็เพลินๆอยู่นะสงสัยตอนนั้นฝันอยู่ละมั้งฝันว่างูรัด
โอ้โห เอาแค่ฝันนะว่างูรัดน่ะ

นี่ตื่นมาเจองูเลื้อยเลื้อยผ่านตัวไม่ได้รัด

บางคนสติแตกไปแล้วแต่พี่เขามีสติก็คือ
พยายามกลั้นหายใจหายใจให้เบาไว้
แล้วค่อยนะค่อยพลิกตัว

คว้าหลานชายที่นั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ข้าง
ออกไปเลย โอ้มีสติมาก
ใช่ถ้าเกิดว่าไปพลิกผิดท่า
ทำท่าทำทางตกใจงูเนี่ยมันฉกเอาได้เลยนะครับ
ถ้าหากว่าวัตถุใกล้ตัวงูเคลื่อนไหว
มันก็จะนึกว่าเป็นศัตรูมันอะ ใช่ครับ
เอาล่ะพอออกไปปุ๊บโทรศัพท์แจ้งกู้ภัยเลย
กู้ภัยก็มาจับเจ้าบ้องหลาหรือว่างูจงอางตัวนี้
ได้สำเร็จนะครับใช้เวลาไม่นานฮะสิบห้านาที
วัดความยาวมันหน่อย ยาวแค่ไหนกันเชีย ยาวสามเมตร หนักกว่าห้ากิโลกรัม ได้มาก็เอาล่ะ เท่าไหร่ อุ้ย โอ้
นำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป แต่ก็ถามเจ้าของบ้านว่าเคยเจอแบบนี้ไหม ค่ะ
เขาบอกว่านี่ครั้งแรกเลยนะที่มันเลื้อยผ่านตัว เคยเห็นแต่ในทีวี
ระยะประชิดเลยนะ ไม่คิดว่าจะเจอกับตัวขนาดนี้
เลื้อยพาดผ่านตัวไปดีไม่ตื่นมาตกใจ นั่งจ้องหน้าอยู่อย่างนี้ช็อกเหมือนกันนะ
แต่ต้องบอกต้องบอกอย่างนี้ว่าคุณพี่เขามีสติมากนะเขาค่อยกลั้นหายใจแล้วก็คว้าตัวหลาน
มันคือวิธีการที่ถูกต้องจริงผมก็ถามผู้เชี่ยวชาญมาว่า
ถ้าเกิดเจองูทำยังไง อย่าวิ่งหนี ยืนค่อยๆยืนนิ่งๆแล้วค่อยๆถอยออกมา
อย่าทำกระโตกกระตากไม่งั้นงูมันจะไวต่อความเคลื่อนไหวที่มันอยู่รอบข้าง
ใช่ก็ค่อยถอยหลังมาพอห่างสักระยะหนึ่งคุณแจ้นได้เลยทีนี้

ช่วงนี้งูเงี้ยเขี้ยขอเยอะระมัดระวังกันด้วยนะคะ